ภูทรภาคหนึ่งก็มีการแถลงความคืบหน้านะคะ
ของคดีคุณแตงโมนะคะโดยใช้เวลาทั้งแถลงข่าวแล้วก็ตอบข้อสักถามของสื่อมวลชน

มีการขอบคุณสื่อมวลชนและผู้คนบนโลกออนไลน์ที่ได้ส่งมอบหลักฐาน
เพื่อที่จะใช้เป็นแนวทางในการสืบสวนคดีค่ะ
นี่ค่ะตั้งแต่ตอนบ่ายสองโมงยี่สิบนาทีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
โศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนง
พลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
และพันตำรวจเอกจาตุรนอนุรักษ์บัณฑิต

ที่ได้จากการสอบปากคำพยานไปทั้งหมด หกสิบห้า ปาก

อันนี้รวมไปถึงข้อมูลที่ได้จากนายสันทนประยูณรัฐด้วย
เขาบอกว่ามีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อคดี
แล้วก็ยังอยู่ระหว่างรอผลการตรวจเนื้อเยื่อ

ซึ่งจะมีการส่งไปตรวจที่องค์กรที่๒
นอกเหนือจากสถาบันนิติเวชนะคะ ครับ

นายนิทัศน์กิรติสุธิสาธรณ์หรือว่านายจ๊อป

ไปตรวจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ดื่มกันบนเรือวันนั้น
ว่าเป็นชนิดไหนบ้างปริมาณเท่าไหร่
เพราะว่าเครื่องดื่มแต่ละชนิดก็จะส่งผล
ให้ผู้ดื่มแตกต่างกันออกไปนะคะ

เพื่อที่จะเอามาวิเคราะห์พฤติกรรมคนบนเรือ
ว่ามันจะมีบริบทที่พาไปในทิศทาง
มากกว่าการเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่า
เดี๋ยวจะมีการแถลงข่าววันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ส่วนห้าคนบนเรือจะมึนเมาหรือเปล่า
อันนี้ยังไม่ระบุเพราะว่าทั้งห้าคนก็มีทนายความ
แต่หลักฐานเครื่องดื่มบนเรือเนี่ยตำรวจบอกว่าสามารถบ่งชี้ได้นะคะ
จากการสอบปากคำพยานทั้งห้าคนบนเรือ

ปรากฏว่าตำรวจบอกว่าพบว่ามีคนพูดโกหกค่ะ
แต่จะมีมากกว่าหนึ่งคนหรือเปล่าตำรวจบอกยังเปิดเผยไม่ได้
แล้วจะมีการแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาท

ตำรวจบอกมีแนวโน้มประมาณ ห้าสิบ

ที่จะรวบรวมได้ว่าจะเพียงพอหรือเปล่าค่ะ ผมเชื่อที่บอกโดยพื้นฐานถ้าคนพูดไม่จริงเนี่ยยังไงก็ก็หลุด ไม่หลุดชั้นพนักงานสอบสวนก็หลุดพนัก
การในชั้นศาลเชื่อผมนะฮะผมยืนยันเลยว่า คุณจะเตรียมยังไงอะไรยพยานหลักฐานเดี๋ยวมันจำนนกันเองฮะหลักฐานทางตัวเลขทางเทคนิคทางโทรศัพท์ทางกล้องทางพยานบุคคลเนี่ย คนแยกสอบกันเมื่อไหร่นะยังไงก็พูดกันไม่ตรง
ผมยืนยันเลยครับยืนยันว่าฟังเขาสอบแล้วรู้เลยว่าแยกสอบกันข้ามวันข้ามคืนเนี่ยยังไงก็พูดไม่ตรง
แล้วสำหรับประเด็นที่มีการกล่าวอ้างบอกว่า
สาเหตุที่ทำให้แตงโมลงเรือไปในวันนั้น
เพราะว่ามีนายพลระดับบิ๊กมาว่าจ้าง
แล้วก็เปิดโรงแรมริมน้ำเจ้าพระยารออยู่
เรื่องนี้ทางรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ยืนยันบอกข้อมูลนี้ไม่มีอยู่จริง
ตำรวจมีพยานหลักฐานทางเทคนิคว่า
คนบนเรือติดต่อสื่อสารกับใครบ้าง

แล้วก็พบว่ามีการแจ้งเพียงแค่เรื่องแตงโมตกน้ำเท่านั้น
แต่ไม่มีการพูดคุยไปในทิศทางของการรับงาน
หรือล่อลวงไปค้าประเวณีนะคะ
ส่วนประเด็นข้อสงสัยเรื่องในพลนอนหนู
ที่เอาข้อมูลสำคัญไปขาย
ก็ขอเอาเกียรติของตำรวจยืนยัน
ว่าไม่มีใครเอาข้อมูลไปเปิดเผย

และด้วยเกียรติของตำรวจจะไม่มีใครมาชักจูงได้

สั่งการมาโดยตรงว่าให้เร่งคลี่คลายคดีนี้
ให้หมดข้อสงสัยให้เร็วที่สุด

เรื่องนี้รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะคะ
ก็ยังได้ขอบคุณสื่อมวลชนที่รวบรวมข้อมูลและเบาะแส
จากในโลกออนไลน์มาสอบถาม

ที่ช่วยให้กระบวนการทำงานของตำรวจง่ายยิ่งขึ้น
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยินดีรับฟัง
รวมถึงนำเบาะแสที่ได้มาพิจารณาตามหลักความเป็นจริงค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ผมดูทางไทยรัฐทีวีใช่ไหม ที่พยายามจำลองภาพว่าตก ข้างตกหลังเนี่ย การเคลื่อนตัวของของคนมันไปได้ถึงจุดไหนเนี่ยผมว่าก็
ก็เป็นประโยชน์กับพวกเรามากเลย อันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับ เพราะว่าเราเองเราก็ไม่ไม่ได้นึกถึงภาพจำลองถึงขนาดนั้น ซึ่งเทคโนโลยีและความทันสมัยแล้วก็สื่อเนี่ยทำในงานได้ได้ดีมาก ต้องขอบคุณนะเป็นประโยชน์กับเรามาก ค่ะส่วนประเด็น ที่ สังคมตั้งคำถามว่า แล้วโรเบิร์ต เนี่ยคือ ตัวจริงหรือ เปล่า เพราะว่า มีหน้าเหมือนกันด้วยใช่ไหมคะเจ้าหน้าซึ่งเมื่อ วานนี้ผม ดูทางไทยรัฐทีวี ใช่ไหม ที่พยายามจำลองภาพ ว่า พอ ครับ
ยันว่าได้ตรวจสอบลายนิ้วมือชัดเจนว่าไม่ได้มีการสลับตัวนะคะแต่เจ้าตัวได้ไปทอผมเพิ่มมาซึ่งก็รวบรวมหลักฐานหมดแล้วเก็บไว้หมดแล้วนะคะตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาใครเพิ่มค่ะนอกจากนายปอและนายโรเบิร์ตที่ถูกตั้งข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนำเรือที่ขาดต่อภาษีมาใช้และขับเรือโดยไม่มีใบอนุญาตขับขี่
ส่วนนายแซนหรือว่านายวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐ
จนถึงขณะนี้ยังไม่ได้มาให้ปากคำกับตำรวจตามนัดหมายนะคะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าถ้าไม่ยอมเข้ามายังบ่ายเบี่ยง
ก็จะออกหมายเรียกแล้วก็ติดตามตัวมาสอบปากคำให้ได้ค่ะ